มากันที่สาวก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่ฝ่ายหญิงอันดับห้านางเอกแฟชั่นนิสต้าสาวชมพู่อารยา
ตกลงมาจากอันดับที่สี่เมื่อเดือนก่อนค่ะมียอด follower เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ
อันดับที่สี่ของเดือนสิงหาคมก็ตกลงมาจากอันดับสามก็คือคุณแม่ลูกหนึ่งสุดฮอต
กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่แฟนคลับเนี่ยเพิ่มทวีคูณมากขึ้นไปอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน
ส่วนหนึ่งก็น่าจะหนีไม่พ้นจากการที่ไปติดตาม ลูกเขาเออ ใช่ไหม
เป่าน่ารักโตวันโตคืนเลยทีเดียว
ส่วนตัวแม่ที่หล่นดังตุ๊บจากอันดับที่หนึ่งค่ะมารั้งอยู่อันดับสามเดือนนี้
ซุปตาคนสวยจากวิกหมอชิดคุณอ้ำพัชราภาคว้ายอด follower เพิ่มไปอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คน
แต่ถ้ารวมว่าเป็นดาราที่คนกดไลค์แล้วก็กดฟอลโลมากที่สุดในประเทศไทยนะเธอยังอันดับหนึ่ง
แปลว่าอันดับหนึ่งเปลี่ยนมือถูกไหม เอองั้นเราไปดูกันต่อนะคุณผู้ชม ค่ะ
รองแชมป์เดือนสิงหาคมนะคะยังคงคงที่อยู่กับราชินีเด็กแว้นสาวแพทย์ณปภาค่ะ
ที่ไม่ว่าจะมีคู่จริงหรือว่าคู่จิ้นกระแสความนิยมของเธอในโลกออนไลน์ไม่ลดน้อยถอยลงเลยนะคะ
มีคนกดติดตามเพิ่มไปอีกถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกสิบสาม คนค่ะ และแน่นอนว่ามาแรงแซงดาราสาวรุ่นพี่แบบสุดๆ
ก็เห็นจะเป็นนางเอกวัยใสผู้ก่อกระแสเสียงสูงปรี๊ดนี่แหละค่ะปั้นสุทัศตานะคะ
เพราะว่าแม้ว่าจะถูกเฉ่งจากเรื่องความผิดพลาดในครั้งนี้แต่แฟนคลับก็ยังกดติดตามเธอกันแบบรัวๆเลยนะ
คือกดตามเนี่ยด้วยความอยากรู้ว่าเออหลังจากนี้เธอจะเป็นยังไงต่อไปชีวิตเธอจะใช้อะไรยังไงต่อ
โพสต์ขายสินค้ารัวอยู่ช่วงนี้
เอาข้ามมากันที่ฝ่ายชายกันบ้างค่ะคุณผู้ชมอันดับที่ห้าตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊สชวนชื่นเนี่ย
ต่อเนื่องกันที่อันดับที่สี่ตกมาจากอันดับที่สามเมื่อเดือนก่อน
สำหรับคุณพ่อลูกหนึ่งหุ่นแซ่บคุณบี้ทัศภาค่ะก็ได้รับความนิยมไม่น้อยหน้าภรรยาเลย
มียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหก คนค่ะ
ส่วนที่ไม่ตกกระแสนะคะแม้ตอนนี้ยังไม่มีผลงานที่ออนแอร์แต่ว่าแฟนคลับในโลกออนไลน์เนี่ย
ยังไม่ลดน้อยถอยไปไหนนะสำหรับพระเอกสุดเกลียนบอยปกรณ์
รองแชมป์เดือนสิงหาคมมาแรงแซงทุกโค้งจริงๆนะคะสำหรับนักร้องจากเวทีบ้านดาว
มาแรงจากละครนี่เอง ชื่อชื่อไอวิทย์ไอวิทย์ไอวิทย์ในเรื่อง
กระแสดีเนอะ ใช่กระแสดีตอนนี้ผลงานเรื่องแรกเขาก็เพิ่งร้างจอกันไปนะ
ใช้ชื่อว่าแอดธนโชธเอกนั่นเองจำนวน เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คนค่ะ
และแชมป์ประจำเดือนสิงหาคมยังไม่มีใครโค่นความแรงของพระเอกหน้าใสคนนี้ไปได้
แต่ว่ายังได้ครองแชมป์ดาราชายนะฮะที่คนกดติดตามเพิ่มขึ้นสูงสุดจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คนค่ะ
ฝ่ายชายไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่มีบ้างเป็นบางอันดับแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเออพลิกโผล่อยู่เหมือนกันนะ